คุณผู้ชมที่รักไปพบกับนักช็อปผู้เข้าแข่งขันของเราที่เรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนซี
แหมเรียกได้ว่าวัยเดียวกับเป๊กเลยก็ว่าได้นะคะคุณใบชาและคุณพลอยลิน
สวัสดีค่ะ ไม่อยากหันไปมองเลยเพราะว่าอะไรกลัวเพื่อนเห็นตีนกาของเรา
อ้อยใครคือใครใครคือพลอยรินใครคือใบชา
พลอยลินค่ะ ใบชาค่ะ
วันนี้สวยเหลือเกินหุ่นดีมากปกติทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนางแบบนักแสดงค่ะ โอ้ งั้นช่วยเดินแบบให้ดูสักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ

คุณคุณสองคนเหมือนเดินแบบแต่เป๊กอะเหมือนคุณจูงหมาเดินเล่น
คนจูงหมามาเดินเล่น เอาอย่าง

มาเริ่มการแข่งขันค่ะกติกาง่ายๆตอบคำถามได้ติดกันแปดข้อ
รับไปเลยค่ะหนึ่งแสนบาทแต่ละข้อมีเงินรางวัลตามลำดับขั้นค่ะ
คุณมีการ์ดสองตัวช่วยที่คุณถืออยู่นะคะ
คือหนึ่งตอบได้สองครั้งหรือให้เป๊กตัดตัวเลือกให้ค่ะ
เข้าสู่การแข่งขันค่ะขอคำถามข้อแรก
คุณใบชากับคุณพลอยลินนะคะแน่นอนค่ะ
อันแรกค่ะทาโร่ปลาสวรรค์อบกรอบรสบาร์บีคิวสามสิบกรัม
อันที่สองค่ะ ทาโร่ปลาสวรรค์รสสาหร่ายเกาหลี สามสิบ กรัม
ส่วนอันสุดท้ายค่ะทาโร่แซนด์วิชชีส
บอกได้เลยค่ะว่ากัดไป อืมชี
เอาละค่ะนี่คือสามผลิตภัณฑ์ของทาโร่ค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่งมูลค่า สองพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของทาโร่ทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคา ถูกที่สุด
อันเนี้ยมันต้องแพงเพราะว่ามันเป็นชีส อันนี้ ต้องแพง
อันนี้น่าจะแพงกว่านี้แน่นอนอันนี้มันดูเล็กแล้วมันก็
พี่ก็ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเคย กิน เคยค่ะ เคยทานไหม

เคยซื้อแต่จำราคาไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ ใช่ ใช่ หยิบหยิบหยิบหยิบ
ตอนนี้คุณมีตัวช่วยสองตัวช่วยค่ะคุณจะใช้เลยก็ได้
หรือว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณก็ตอบเลยก็ได้
ชีสเหรอเล็ก สุด ไม่รู้จะดูตามขนาดหรือว่าจะดูตามส่วนผสม
หรือว่าจะดูของที่คลุกเคล้าคุณว่าอันไหน

มา ด้วยพลังแห่งสีชมพู จงชี้เถิดหนาว่าทาโร่รสไหนที่คุณคิดว่าถูกที่สุด มา

คุณคิดว่าทาโร่สาหร่ายถูกสุดงั้นเป๊กขอเฉลยอันแรกค่ะ
นี่คือทาโร่อบกรอบนะคะราคาอยู่ที่

และขอเฉลยอันที่สามค่ะราคาอยู่ที่

เอาล่ะอันสุดท้าย

ถูก

ค่ะ ดีใจด้วยสิขอดีใจด้วยเป็นเพื่อนกัน

สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท ข้อต่อ
ไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มมูลค่าเป็น สี่พัน บาท
คำถามเหมือนเดิมคือของชิ้นไหนราคาถูกสุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
อยากจะเน้น
ตัวเองตัวเองว่าวันนี้เขาแต่งหน้าโทนเกาหลี

เลยอะ โอ้ย มันต้องมาอยู่ ตรงนั้น เออ จริงเหรอตัวเอง

อะไร เอาได้สิ เขาอยากถ่ายรูปแบบเองถ่ายรูปให้เขาหน่อยสิ

มุมนี้ครับผลไม้สวยๆถ่ายได้เลยครับ เออ
ครับผมถ้า ไปมุมนู้น พร้อมแลก ของครับ เชิญครับ ตัวเองถ่ายรูปให้เขาหน่อย
วันนี้เขาแต่งหน้าสวยมาก

พี่ครับ พี่ถ่ายแล้วเช็คอินที่ร้านให้หน่อยนะครับ อะไร
เช็คอินอะได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่

สวยๆอ่าแอ๊กแอ๊กแอ๊กหน่อย เออพี่ครับ

ครับบอกน้องผู้หญิงหน่อยสิฮะ ว่า
มะม่วงอะอย่าจับแรงเดี๋ยวมันจะช้ำฮะ
ตัวเอง เวลา อะไ ร
ไอ พี่ ขอโทษบอกแฟนพี่

อ๋อ เออ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ผลไม้ไม่ช้ำหรอกหัวน่าจะช้ำแล้วล่ะ

เขาไม่ถ่ายเลยดีกว่า ยิ่งถ่ายแล้วยิ่งปวดหัวไงไม่รู้ว่า ทำไมอะ ตัว เอ พี่ครับ

พี่ลืมอีกแล้วเนี่ย เนี่ยพี่พี่ นี่นี่ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สามนิ้วเออ เออนั่นน่ะ อย่างนี้ตัวเอง
พี่ตาแล้วจะเป็นอย่างนี้โอ้ ไปเล่นไปเล่นข้างนอกไป ไปพี่ ผมจะขายของพี่มา ตลกอะไรกัน เออ
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงขอเซลฟี่เดี๋ยวเช็คอินให้ไง

ลาเขานับหนึ่งสองสามตัวเองพูดคำว่าทิฟฟี่นะ
อะ เอ้ามันจะดูเหมือนยิ้มไง

ที่ปี พี่พี่ ครับ
พี่ลืมเปิดโทรศัพท์

นี่ไง มึงตายไม่ชัดเลย
ว่าพี่กลับมากินทิฟฟี่ แก้ปวด เออ

ก็เพราะว่าที่เขา กลัวใครเห็นเนี่ยไม่เข้าใจเลย

ถ้าทำแบบนี้กับเขานะเขาจะไม่ยุ่งด้วยแล้ว

ทำไมแฟนผมไม่หวานเหมือนเมื่อก่อนนี้เลยอะ

คุณครับนี่ครับผมหวานจริงๆฮะ
คอนโทรวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล

โอ๊ยหลายรอบแล้วมึงมาไม่เคยมีตังค์เลย

เรื่องสมุนไพรนี่ไว้ใจพี่

นี่หวานกว่าน้ำตาลทั่วไปถึงสามเท่า

ฟังกันบ้างแล้ว อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูก อันนี้ก็ถู

มา เฮ้ย

วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลครับผม
ใช้แทนน้ำตาลสำหรับปรุงอาหารและเครื่องดื่มครับ

น้องจ๋า น้องใบชา น้องจ๋าไหนอะ

พี่อยากจะนำเหนอของดีๆ และมีประโยชน์ให้กับน้องทั้งสองคน
นี่บอกได้เลยนะให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลทั่วไปถึงสามเท่า

แล้วบอกได้เลยว่านี่ความหวานจากธรรมชาตินี่น้องจ๋า
มีประโยชน์และราคาไม่แพงเชื่อพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ของน้านี่ไม่แพง และ ก็หวานสดทำจากน้ำอ้อยแท้เลย ค่ะ

โอ้โหแต่ของผมถูกที่สุดครับคุณทั้งสองคน

เข้าไปเติมน้ำตาลกันข้างในเลยค่ะพี่
ผมถูกที่สุดครับผม ผมนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปด้วยกัน มาใหม่ครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามา
เดี๋ยวมาใหม่นะ เอาค่ะนะได้ฟังคำอธิบายไปแล้วค่ะคุณ
อันไหนคุณคิดว่าถูกสุดลองวิเคราะห์ดู

ให้พลังงานครึ่งเดียวเท่านั้น

อันนี้กับอันนี้คือแบบ อันนี้มันก็แบบ

เพราะอ้อยจริงๆเรามันไม่มันไม่แพง
เป๊กว่าคุณลินทำเสียงแบบนี้มันไม่โอเคหรอก

แล้วพูดคำว่าอ้อยให้เซ็กซี่ที่สุด

เอาถุงน้ำเอาถุงน้ำอ้อยมิตรผลมาทางนี้ อะค่ะ

พี่เป๊กถึงผ่านเวทีนางแบบมาหลายเวทีมาก
ดูแล้วจำไปใช้นะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

แต่ความเซ็กซี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องนี้

ทราบว่าสิ่งที่ทดแทนความหวานทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด

สับสนนะ

สับสนมากใช้ตัวช่วยได้

ตัวช่วยที่สองคือให้เป๊กตัดทิ้งให้ได้หนึ่งอย่าง
เราจะใช้เหรอ ใช้ตัวช่วยเลยไหมคะ

ตอบได้สองครั้งหรือว่าตัดตัวเลือกให้

เป๊กตัดตัวเลือกอันนี้ค่ะ

ย่าหวานมีราคาอยู่ที่

เหลือน้ำอ้อยจากมิดผล

วัตถุให้ความหวานทดแทนน้ำตาลค่ะ

เป๊กจะเฉลยอันที่หนึ่งให้คุณก่อนนะคะ

วัตถุทดแทนความหวาน

หกสิบสี่บาทค่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ

เพราะอะไรถึงนุ่ม เฮ้ย หมูเขาดีเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ไม่ใช่ค่ะ

บ้า บอได้เหรอ